การทำน้ำปลาแบบโบราณเป็นองค์ความรู้ของแต่ละพื้นถิ่นที่จะมีวิธีการหมักแตกต่างกัน
รสชาติก็แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของปลา รวมถึงเคล็ดลับการปรุงรส
จึงทำให้ได้น้ำปลาที่มีรสชาติแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นถิ่น
โดยน้ำปลาแบบโบราณที่ตำบลท่าฉนวนอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งทำสืบต่อกันมาในกลุ่มไทยทรงดำ
จะมีความใส มีสีน้ำตาลแดง มีความหอม และรสชาติกลมกล่อม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน